เจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะทวงหนี้กันแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าหนี้เสียชีวิตเพราะว่าลูกหนี้ชวนออกอุบายไปด้วยกัน
แล้วระหว่างทางก็เอามีดแทงค่ะจนสุดท้ายเนี่ยก็เกิดการปาดคอกันขึ้นมาแล้วคนที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะคะ
ประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะกู้ภัยไปช่วยนายนัฐการประสิทธิ์สุขนะคะ
บาดเจ็บถูกแทงถูกปาดคอนอนจมกองเลือดนะคะอยู่บนถนนเรียบคลองชลประธานอำเภอเมืองนครปฐม
ก็รีบประถมพยาบาลส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
สภาพศพเนี่ยถูกคือถูกปาดคอจนเส้นเลือดใหญ่ขาดอะนะคะแล้วก็ถูกปาดที่หน้าด้วยมีหลายแผลเลย
นางสุลาลีวันกับนายบัญชาประสิทธิ์สุขพ่อแม่ผู้ตายเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นัฐกาลขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านบอกว่าจะไปซื้อบุหรี่
แต่คาดว่าน่าจะไปหาในหมูหรือว่านายวิสุทธิ์เพื่อไปทวงเงิน
ที่เคยมายืมสมัยทำงานด้วยกัน จากสี่หมื่นลดให้ เหลือสองหมื่นก่อนเกิดเหตุตอนแรก
นัฐกาลน่าจะไปเก็บค่างวดที่ตกลงกันว่าผ่อนเดือนละห้าพัน
เมื่อเดือนกันยายนในหมูจ่ายไม่ครบจ่ายมาแค่สามพันก็เลยไปทวงที่เหลือ
แล้วในหมูออกอุบายชวนขี่รถออกไปจากบ้าน
อ้างว่าจะพาไปเอาเงินกับคนคนหนึ่ง
แต่สุดท้ายกลายเป็นลวงไปฆ่าค่ะ
พ่อก็ถามพ่อก็ถามว่าไปไหนเขาบอกไปซื้อบุหรี่
แต่ก่อนที่เขาอยู่ในห้องแล้วก็คงคุยโทรศัพท์นัดกันแล้ว
แล้วออกไปประมาณนั้น
แล้วทีนี้ก็อีกทีนึงก็มีผู้ช่วยโทรมาบอกว่า
ลูกชายถูกฟัน ก็เลยพากันรีบไปที่เกิดเหตุ

อาจจะพูดทวงตังค์แล้วก็ปฏิเสธ

กู กูได้เท่านี้กูต้อง
มันเกี่ยวกับการปล่อยปล่อยเงินกู้ไหม ไม่ได้
เขาไม่ได้ปล่อย ค่าให้ยืม ครับไม่ได้ปล่อย

มันนานเขาก็ต้องการใช้เงินเขาก็ทวงถามไป
ทวงถามไปมันก็เกิดเหมือนกับว่าไม่พอใจ
แล้วไม่พอใจว่าถามบ่อยจังทวงบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกชายก็ต้องการใช้เงินเหมือนกัน อ่าอันนี้ก็คือข้อมูลจากพ่อกับแม่ผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าหนี้นะคะแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะคะต่อมาเนี่ยในหมูผู้ก่อเหตุติดต่อ
มอบตัวนะคะ แล้วรับสารภาพบอกว่าเขาเนี่ยวางแผนลวงนายณัฐการไปฆ่าจริง ก็มาจากเรื่องที่พ่อแม่บอกนั่นแหละค่ะ คือการทวงหนี้เขาบอกเขาเนี่ยเคยไปหยิบยืมเงินสมัยที่ทำงานด้วยกันตกลงคืนให้รายสิบห้าวันครับ
คิดดอกเบี้ยร้อยละสี่สิบก็ทยอยใช้หนี้มาเรื่อยๆจนตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ในนัฐกาลเนี่ยด่าทอข่มขู่ทั้งตัวเองและแม่ว่าถ้าไม่คืนเงินจะเอาปืนมายิง
ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อนคุณกาย
นัดในนัฐกาลให้ขี่รถไปรับตัวเองที่บ้าน
แล้วจากนั้นพากันลัดเลาะไปตามคันคลองประมาณสามร้อยเมตร
ตัวเองเป็นคนซ้อนท้ายผู้เสียชีวิตเป็นคนขี่
พอถึงจุดเกิดเหตุ เขาบอกในนัฐกาลก็ยังพูดจาทำนองข่มขู่อีก
ก็เลยเอามีดออกมาจ้วงแทงที่คอรถเสียหลัก ทั้งคนทั้งรถตกลงไปข้างทาง ครับครับ
นายนัฐกาลตั้งหลักได้ก็เข้ามาทำร้ายต่อยเข้าที่ใบหน้าก็เลยวิ่งไล่แทงซ้ำค่ะ
เขาบอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายนัฐกาลก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ
ส่วนตัวเองก็รีบกลับบ้านไปเปลี่ยนรองเท้าที่เปื้อนโครนและเลือด
แล้วก็หนีไปแล้วที่ตัวเองพกมีดไปด้วยอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวค่ะ
มันเคยขู่ผมไว้ว่าถ้าไม่เอาเงินมาคืนมัน มันจะเอาปืนมายิงแม่กับผม
ไม่กับเรา อ๋อขู่เฉย ใช่ครับ ใช่ครับ
ขู่ไว้หลายรอบแล้วครับตัดสินใจว่าถ้ามันทำอะไรผมนะครับ

หลังสอบสวนนะคะตำรวจได้คุมตัวไปจำลองเหตุการณ์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ